ปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเช้า
วันนี้ริมถนนที่ระยอง พระสองรูปค่ะเดิน ครับ
อยู่ริมถนนออกบินทบาทเหมือนกับว่าพระสอง
รูปท่านกำลังจะข้ามถนนแต่มีจังหวะที่รถ
คันหนึ่งขับมาเร็วในภาพก็จะเห็นว่าเร็วพุ่ง
ชนพระรูปหนึ่งจนกระเด็นไปมรณภาพนะคะพระอีกรูปเดินไปดู
เป็นลมไปเลยอะค่ะด้วยความตกใจไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเสี้ยววินาทีเห็นไหมคะคือพระอยู่ด้วยกันสองรูปนี่คือรถปาเจโร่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
ตร แล้วก็มีชิ้นส่วนกันชนหน้ารถของรถคันก่อเหตุตกอยู่ค่ะอันนี้สำคัญเก็บไว้เป็นหลักฐาน นี่ตกอยู่แบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าพระประเคนกับพระลูกวัดอีกหนึ่งรูปออกบิณฑบาตตามปกติ
พระทั้งสองรูปกำลังจะข้ามถนน
รถมิซูบิชิปาเจโร่สีน้ำตาลไม่ทันเห็นป้ายทะเบียน
ชาวบ้านบอกขับมาเร็วค่ะเร็วจริง
ชนพระประเคนแบบเต็มชนแรงมากร่างท่านกระเด็นเลยนะคะ
พระอีกรูปที่เห็นเหตุการณ์เดินไปดูโอ้โหตกใจจนเป็นลม
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบแจ้งกู้ภัย
ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง
รถปาเจโร่ขับหนีไปเลย
จะไม่รู้เหรอคะว่าชนพระไม่รู้เหรอคะว่า
เพราะชนแรงร่างท่านกระเด็นไปแล้วคุณหนีไปเลย
ตำรวจก็เลยต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เพื่อตามตัวคนขับรถปาเจโร่
ปรากฏว่าช่วงสายวันนี้ สิบโมงเช้า อืม

เป็นอดีตตำรวจวัยเกษียณคนนี้นะคะ
คนขับรถปาเจโร่คันที่ก่อเหตุ
ภาพขวามือคือพระรูปที่มรณภาพ

ภาพซ้ายมือคือผู้ที่ก่อเหตุ

เขาบอกเขามองไม่เห็น เขามองไม่เห็นแล้วเขารีบ รีบนำคนป่วยที่เป็นญาติเนี่ยเป็น
หัวใจไปส่งโรงพยาบาล เขาบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ ออกจากบ้านค่ายจะมาระยองจะไปโรงพยาบาลศรีกิจ ไปทำอะไรฮะ เอาคนคนป่วยไปหาส่งโรงพยาบาลหาหมอเข้ามาถึงไม่รู้ว่าไป ไม่รู้ว่าเห็น ไม่ทันเห็นแล้วเห็นว่า ตะคุ่มตะคุ่ม สีซีดๆหน่อยพอหักหลบไปเอ้า เป็นคนนี่หว่าแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระนะหักหลบก็ไม่หลบ
ขึ้นเกาะกลางเลย เอ่อเท่าที่พูดมาหมายความว่าก็รู้ตัวว่าชน

มรณภาพไปเลยนะคะรู้ตัวแต่ขับไปก่อนนะไม่ยอมหยุดช่วยอะค่ะ คือจะเป็นพระหรือเป็นชาวบ้านทั่วไปคุณก็ต้องหยุดช่วย ไม่ยอมหยุดช่วยคือเท่าที่พูดก็คือไม่รู้ไม่ได้บอกรู้แต่รีบ

ไฟหน้าด้านซ้ายแตกกันชนด้านหน้าฝั่งซ้ายเสียหาย
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
มันก็ตรวจสอบไม่ยากหรอกฮะมูลเหตุที่เขาอ้างมา
ใช่ไหมญาติคนนั้นคือใครไปโรงพยาบาลจริงหรือเปล่า
ที่สำคัญคือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเช้า
มาหาตำรวจสิบโมงเนี่ยได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลกันหรือเปล่า

คือหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดมันชัด
แล้วก็ตำรวจบอกว่าคือมีภาพจากกล้องวงจรปิดจริงแล้วมีภาพหลายตัวหลายเส้นนะ